มีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งค่ะไม่วิ่งไล่ใครเพราะเขาฝึกวิทยายุทธในการเป็นสายลับมา
ดิฉันอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูว่าสายลับมะหมาสี่ขาตัวนี้มันมีวิชาและวิทยายุทธ์แบบไหนไปดูค่ะ
เฮ้ย นี่ Mission Impossible สุดยอด
ไม่มีภารกิจไหนที่เป็นไปไม่ได้สำหรับอีธานหมา
อันนี้อีทานห้ง ใช่ อีทานห้ง ไหว
เป็นสายลับที่ถูกฝึกมาจากอีธานฮันอีกทีหนึ่ง
โอ้โหนี่มันสายลับชัดคุณดู

ตัวเบาตัวเบาแล้วโอ้โหช่องมันก็ไม่ได้ใหญ่
แล้วตัวเราเข้าไปได้ยังไง

อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยโอ้ยติดพุงติดอยู่ตรงพุง

น้องเขาคงรอให้คนมาเปิดประตูให้ไม่ไหวอะค่ะ
บอกตรงหรือไม่ก็อาจจะเคยทำแบบนี้มาก่อน
ก็เลยรู้ไงว่าตรงนี้ฉันรอดไปได้

แต่ถ้าวันไหนกินเยอะเกินไปอย่านะ

อันนี้เก่งจริง

เวลาแบบหนีออกจากบ้านอย่างนี้คุณคุณสอนใช่ไหม

ปีนรั้วอะไรอย่างนี้คุณสอนใช่ไหม?
วิธีการปีนรั้วก็ต้องใช้ใช้หุ่นอย่างนี้แหละ